คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องความรักสายหวานอลังการ
จดทะเบียนสมรสหลากหลายสถานที่ไปแล้ว
ที่จังหวัดแพร่ค่ะเขามีการใช้แปลพลังความรัก
เป็นความสามัคคีแก้ปัญหาภัยแรง
ส่วนที่จังหวัดตากนะคะเขามีการเกณฑ์คู่บ่าวสาวมาขนหิน
เพื่อที่จะสร้างฝ่ายชะลอน้ำค่ะ
ขนหินกันมาเพื่อพิสูจน์ความรักเนี่ย
ชาวอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ
ก็คุณประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอพบพระ
เขาผุดไอเดียพิสูจน์รักแบบกิ๊บเก๋ไม่เหมือนที่ไหนนะคะ
โดยกำหนดให้คู่บ่าวสาวทุกชนเผ่ารวมทั้งหมดสิบคู่
ออกแรงสร้างฝ่ายชะลอน้ำภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ

ด้วยการช่วยกันยกก้อนหินไปเรียงสร้างฝ่ายค่ะ
เป้าหมายก็คือต้องการให้คู่บ่าวสาวทำงานหนักในวันแรกของการแต่งงาน
เพื่อที่จะได้เรียนรู้ถึงความยากลำบาก
และพิสูจน์ความรักมั่นคงดุดหินผานั่นเอง
เพราะว่าวันแรกเนี่ยนะก็ถือว่าหนักแล้ว
วันต่อไปหนักกว่านี้อีกผมบอกเลย
แต่ถ้าผ่านอุปสรรคอันนี้ไปได้เนี่ยรับรองว่าผ่านไป ได้อย่าง แน่นอนเอออยู่กันยาว
คู่ไหนผ่านการพิสูจน์รักตามสไตล์ท่านในอำเภอ
นี่ค่ะได้รับรางวัลไปเลยก็คือใบทะเบียนสมรสค่ะ
ไม่ต้องไปจดที่ไหนเลยท่านในอำเภอมอบให้เป็นของรางวัล
เป็นที่น่าสังเกตก็คือปีนี้มีคู่บ่าวสาวต่างเผ่า
จดทะเบียนสมรสกันหลายคู่เลยนะคะ
แตกต่างจากปีที่ผ่านมาที่มีคู่บ่าวสาว
เป็นชนเผ่าเดียวกันทั้งหมด
อันนี้คือมีหลายชนเผ่ารวมกันนั่นเองนะคะ

เป็นวันที่พิสูจน์ให้เห็นเนาะ
ว่าต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์ก็รักกันได้นะ
ถูกต้องแล้วแล้วเวลาแต่งชุดชนเผ่า
แล้วมาเป็นคู่แบบนี้น่ารักดีนะ

ถ้าเป็นบ้านบ้านเราภาคกลางก็คงชุดไทยชุดพื้นเมืองอะไรกัน
อันนี้แต่ละเผ่าเขามีเอกลักษณ์การแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ

ส่วนคุณรงฤทธิแก้วสุธิในอำเภอเมืองแพร่ก็ไม่น้อยหน้าคุณผู้ชมค่ะ
ใช้โอกาสวันแห่งความรักแปลเป็นพลังแห่งความสามัคคี
แก้ปัญหาภัยแรงด้วยการนำชาวบ้านตำบลวังทง
พระสงฆ์สามเณรฝ่ายปกครองและทหารจากกองพันทหารมาที่สิบสองเด่นชัย
ไปช่วยกันสร้างทำนบกระสอบทรายบริเวณบ้านปากห้วยหมู่สามตำบลวังทงค่ะ
เพื่อชะลอน้ำและยกระดับน้ำในแม่น้ำยม
แก้ปัญหาภัยแรงของเกษตรกรให้มีน้ำใช้เพื่อการเกษตร
และน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหมากันทุกภาคส่วน
ใช่แล้ว แข็งขันสามัคคีรักกันดีจริงๆนะครับ
คือคู่รักเนี่ยแรกเวลาเขาไปทำอะไรร่วมกัน
มันก็จะเห็นความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจกัน
คุณสามีร้อนไหมคะเอาน้ำไหมคะ
คุณภรรยาเหนื่อยไหมหนักไหมอะไรอย่างนี้
สามปีผ่านไป เป็นยังไง

น้ำ สักแก้วไม่ได้เหรอ เดินไปหยิบเอง เออ เผื่อด้วย ไม่ได้ เออเอามาเผื่อด้วย เอาไปฉันด้วย

มันเป็นธรรมดาอยู่กันจนเป็นเพื่อนกันจริงแล้ว

แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงก็คือเราได้มีการเห็นอกเห็นใจแล้วเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ซึ่งกันและกันนี่แหละสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความรักเนี่ยครองคู่กันได้ยาว